มายังดูเรื่องของกระแสในโลกโซเชียลแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถยนต์หลุดโค้งหลายคันที่อำเภอทะลางจังหวัดภูเก็ต
ผู้คนที่ได้เห็นคลิปภาพนี้ในโลกโซเชียลก็เลยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันว่า
มันเกิดจากวิศวกรรมทางถนนก่อสร้างไม่ดีหรือไม่ทำให้ต้องเกิดอุบัติเหตุจุดเดียวกันซ้ำๆ
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าพื้นที่นี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งมากนะคะ
เราไปวิเคราะห์ถึงสาเหตุของอุบัติเหตุในรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
ภาพวินาทีเฉียดตายที่บันทึกได้จากกล้องติดหมวกของนายณัฐวุฒิปลูกไม้ดี
อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมจังหวัดภูเก็ต
เข้ามาชนกับรถยนต์อีกคันที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นก่อนหน้านี้
ขณะที่ภาพกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นเหตุการณ์ทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้าน

ช่วงนั้นก็ได้ยินเสียง เสียงเบรกแบบดังเอี๊ยดมา
ผมก็เลยหันไปมอง ก็เห็นว่ารถคันนั้นหลุดโค้งมาแล้ว
ก็อึ้งไปสักแป๊บหนึ่ง แต่ว่าก็ยัง คลองสติอยู่ได้
ก็เลยบอกตะโกนหันกลับไปตะโกนบอก คนที่อยู่ที่อุบัติเหตุแรก
บอกว่าให้ให้ระวัง
ช่วงนั้นก็เขาก็มองเห็นกันพอดีเขากระโดดหลบได้ทัน
ก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณโค้งสวนมะพร้าว
ถนนเทพกษัตรี หรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่
หลักกิโลเมตรที่สิบสามเป็นภาพที่ชาวบ้านสวนมะพร้าว
ตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
เห็นจนชินตาโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝน
มักจะเกิดอุบัติเหตุในลักษณะนี้บ่อยครั้ง
มีทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
เมื่อก่อนคนที่อยู่
ที่บ้านรองเนี่ยนั่นไปลงข้างหน้าเนี่ยครับตายเลย
ไปจนเอาลอยคว้าตายเลยนะนี่ข้างหน้านี่ครับ

ข้อมูลจากแขวงทางหลวงภูเก็ต
พบว่ารถยนต์ส่วนใหญ่ที่ใช้เส้นทางนี้
จะใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
และส่วนใหญ่ผู้ขับขี่จะไม่ค่อยให้ความสนใจ
กับป้ายบังคับใช้ความเร็วที่มีเตือนอยู่เป็นระยะ

ถูกกำหนดให้ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ปรากฏว่าผู้ขับขี่ส่วนใหญ่
จะใช้ความเร็วมากกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
จึงทำให้ไม่สามารถควบคุมรถไว้ได้
และทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง

ขณะที่ร้อยตำรวจเอกถนอมทองแป้น
รองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าชัดชัย

ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นี้มานานกว่า สิบเก้า ปี
ทำคดีการเกิดอุบัติเหตุบนถนนสายนี้เกือบจะทุกเดือน
ยิ่งในช่วงหน้าฝนมีไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ คันต่อเดือน
โดยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ขับขี่มือใหม่
และผู้ที่ไม่คุ้นชินกับสภาพถนน

ง่ายสุดก็คือปฏิบัติตามกฎจราจรครับ
ตรงไหนที่มีป้ายสัญญาณเตือนว่าให้ขับช้า

ที่มีถนนแดงๆหรือมีลูกระนาดอะไรเนี่ย
ถึงตรงนั้นเราต้องใช้ความระวังให้มากครับ

และตัวของผู้ขับขี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ซึ่งถนนแต่ละสายจะถูกออกแบบมา

โดยรอบของแต่ละพื้นที่
โดยจากการลงพื้นที่ของทีมข่าว
เราพบว่าสิ่งที่ควรปรับปรุง
บนถนนสายนี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัย